ชอบทรงผมผู้ประกาศข่าวหญิงจัง

คนละข้อความกันค่ะเป็นข้อความต่อมานะคะไม่ได้ต่อกันนะคะ

ผมดันไปอ่านต่อกันนะขอโทษนะครับ

ผมสวยแต่ว่าเมฆเมื่อกี้น่ากลัว
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้คุณคุปตนาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับ
สดีคุณผู้ชมนะครับแล้วก็สวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะครับ
เมฆเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นภาพที่ผมเอาไปโพสต์เอง

เป็นภาพที่เกิดขึ้นที่บราซิล

ว่ามันมีกลุ่มเมฆกลุ่มหนึ่งเกิดขึ้นเป็นสีแดง
ลักษณะเหมือนพุ่งลงมา นึกว่าเขานี่เองที่ทำให้คนตื่นตื่นกลัว นะครับก็พอโพสต์ปั๊บเนี่ย
คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นยอดวิวเยอะมาก จน Facebook เขาให้รางวัล ถ้าหากไปพิมพ์คำว่ายินดีเนี่ยจะมีลูกโป่งขึ้นมา หลังจากนั้น
คอมเมนต์ทุกอย่าง เป็นคำว่ายินดีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์

ก็คือกลุ่มเมฆที่เกิดจากฝุ่นละอองเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม
แต่ว่าไม่ทราบที่มาที่ไปนะครับ
เกิดขึ้นพักหนึ่งแล้วก็หายไปไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อจากนั้น
ทีนี้ผมก็ไปสืบหาข้อมูลว่ามันเคยมีปรากฏการณ์แบบนี้หรือเปล่า
ก็เลยไปเจอกลุ่มเมฆกลุ่มหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นที่โปรตูเกต
เดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับเป็นกลุ่มเมฆที่เกิดขึ้นโปรตุเกต

กลุ่มเมฆกลุ่มนี้ตอนนั้นทางนักอุตุนิยมวิทยาของอังกฤษ
เขาบอกว่าเป็นลักษณะของกลุ่มก้อนเมฆธรรมดาที่เราสามารถที่จะเห็นได้ตอนกลางวัน
แต่ว่ากลุ่มเมฆกลุ่มนี้เกิดขึ้นในตอนช่วงเย็นพอดี
เขาก็เลยไปสะท้อนกับไอ้ด้านใต้ของท้องเมฆเยอะหน่อย

สะท้อนกับใต้ฐานเมฆเยอะหน่อยนะครับ

น่าจะเป็นกลุ่มก้อนเมฆที่อยู่ในชั้นกลาง

ถ้าเกิดสมมุติเป็นลักษณะกลางแล้วมีลักษณะเป็น
ก้อนแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นคิวมูลัส

ก็จะมีชื่อเรียกว่าอัลโตคิวมูลัสนะครับ
เป็นลักษณะของกลุ่มก้อนเมฆที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้
ในช่วงกลางวันก็ได้

จากว่าอยู่ดีเกิดมาโดดก้อนเดียว

ที่มีลักษณะทำให้กลุ่มก้อนเมฆ
มีการแบ่งสีของแต่ละชั้น
มันก็เลยทำให้มีลักษณะโดดเด่นขึ้นมาสวยงามแบบนี้
เกิดเป็นสีแดงไงก็เลยดูน่ากลัวและเกิดขึ้นช่วงแบบเย็นๆด้วยผีตากผ้าอ้อมด้วย ใช้คำภาษาไทยว่า ในเมืองไทยของเราอาจก็ ในเมืองไทยของเราก็จะเจอปรากฏการณ์พวกเมฆแบบ
นี้ค่อนข้างเยอะในช่วงนี้แหละครับเพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนเดี๋ยวก็จะมีเมฆประหลาดเกิดมา

ตอนนี้ลักษณะฝนยังคงไว้วางใจไม่ได้

แล้วนะครับบริเวณทางที่ตะวันออกของฟิลิปปินส์
ก่อตัวของพายุฟิลิปปินส์คาดการณ์ว่า

แต่ก็จะทำให้มีแนวโน้มที่จะดึงเอา
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้แรงขึ้น

อาจจะเห็นภาพไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ
วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับลักษณะของกลุ่มฝนเนี่ยนะครับ

สีฟ้าคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีกลุ่มฝนเกิดขึ้น
จะสังเกตว่ามีการก่อตัวกระจาย

เพราะว่าเป็นจุดที่มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนัก
อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังเกิดขึ้นได้นะครับ

ก็จะพบว่ารักษณะกลุ่มฝนก็ยังคงจุดเดิม
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยครับ

ต่างประเทศตอนนี้ใครจะท่องเที่ยวก็อาจจะต้องเพิ่มความระวังหน่อยนะครับ

ที่อเมริกาวันนี้เขามีสุริยุปราคา
เดี๋ยวคุณ ถิงเขาเก็บภาพมาให้เราชมกันพรุ่งนี้ ใช่

เดี๋ยวไปชมบรรยากาศสภาพอากาศในแต่ละเมืองใหญ่ของเรากันครับ

สวัสดีครับ